นี้นะคะผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะคะที่อยู่ในโรงพยาบาล
เขาก็มีคำแนะนำจากคุณหมอทั้งหลาย
บอกว่าถ้าขยับตัวได้ออกกำลังกายได้เล็กน้อย
อยากจะให้ออกกำลังกายเพราะมันเป็นถือถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางในการสร้างภูมิคุ้มกัน
ทำให้ร่างกายแข็งแรงกันนะและอย่างหนึ่งจะได้ไม่เครียดด้วย
ใช่เสียงเพลงมันทำให้เราอารมณ์ดีนะคะ
เอาที่จังหวัดสุรินทร์นะคะโรงพยาบาลสังขะเขาจัดกิจกรรมคลายเครียด
ให้กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วยและบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ให้ออกกำลังกายเพลงกันตรึมค่ะเอาดูคลิปค่ะ
โอ้โหอยากลุกอยากเต้นอยากรำรำหรือบางคนบอกว่า
ไม่อยากลุกจากที่นอนก็ขยับแข้งขยับขาได้
ดูสิบางท่านยังนอนอยู่บนที่นอนนะ
แต่ก็ขยับแขนขยับมือขยับไม้นะ
แบ่งเป็นสองฝั่งเต้นสู้กัน
ระหว่างฝั่งของผู้ป่วยนะคะกับบุคลากรทางการแพทย์
ของโรงพยาบาลสังขารในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ก็ต้องลุกขึ้นมายกย้ายใส่สะโพกกันนิดนึงนะคะ
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ทำให้เกิดความไม่เครียดนะคะ
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็จะต้องบริหารจัดการกันไปนะคะ
พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะในโรงพยาบาลเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ป่วยในคลิปเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองและสีส้มประมาณสี่สิบคนค่ะ
อาการออกกำลังกายแบบนี้นะคะของโรงพยาบาลจะมีช่วงเช้ากับช่วงเย็น
เขาเริ่มแบบนี้เลยค่ะเริ่มจากทฤษฎีของดีเจเลย
เปิดเพลงเบาก่อนหลังจากนั้นขยับเพลงขึ้นไปเรื่อย
เพื่อให้ผู้ป่วยนะคะได้ขยับออกกำลังกายประมาณ ห้าถึงหก นาที
แต่ถ้าคนไหนเหนื่อยลุกออกมาจากเตียงไม่ไหวบกไม้โบกมือได้ค่ะ
ต้องทำนะคะนั่งอยู่บนเตียงนอนอยู่บนเตียงก็ต้องบกไม้บกมือนะคะ
กิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่คนไข้แต่พยาบาลก็ต้องทำด้วย
เพราะเจอแต่งานหนักมามันมีความเครียด
กิจกรรมนี้จะช่วยผ่อนคลายนะคะทั้งฝั่งของผู้ป่วยเองและบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ฟังเพลงกันตึมก็เป็นเพลงพื้นบ้านของเขาแล้วค่ะ ครับ